คุณผู้ชมครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าประเทศไทยจะมีงานใหญ่เกิดขึ้น
คืองานประชุมเจ้าสัวโลกครับโดยจะมีนักธุรกิจระดับเจ้าสัว
ทั้งในไทยแล้วก็ที่จีนครับเดินทางมาร่วมประชุมมากกว่า สามพัน คน
ซึ่งจะมีการจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับความคืบหน้าของการเตรียมความพร้อม
ในการประชุมนักธุรกิจจีนโลกหรือว่าการประชุมเจ้าสวนโลกจัดขึ้นโดยหอการค้าไทยจีน
ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
ตอนนี้การจัดงานก็มีความพร้อมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของสถานที่
ภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจครับวันนี้ก็มีการประชุมเตรียมความพร้อม
กับทางตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในการประชุม
เนื่องจากว่าจะมีนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงระดับเจ้าสัวทั้งที่ไทยและก็จากจีนมาร่วมประชุมกันมากกว่า สามพัน คนด้วยกันครับ
ทางด้านของนายนรงศักดิ์พุทธพรมงคลประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน
ซึ่งเป็นประธานการจัดงานก็บอกว่าที่ผ่านมานะครับนะฮะ
จีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยที่มีความร่วมมือทางด้านของเศรษฐกิจด้วยกั
ทั้งเรื่องของการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน
คู่ไปกับการฟื้นของเศรษฐกิจโลกและก็เศรษฐกิจไทย
เลยเป็นที่มาของการจัดประชุมนักธุรกิจจีนโลกครั้งที่ สิบหก ครับ
นะจะเรียกว่างานประชุมเจ้าสัวโลกก็ได้
ก็จะเป็นการสร้างเครือข่ายทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นการเสริมเสริมสร้างความแข็งแกร่งของผู้ประกอบการจีนทั่วโลก
ตลอดจนเป็นการเพิ่มโอกาสครับในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนระหว่างไทยกับนานาประเทศต่อไปครับ
ติดตามกันซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ